อีกหนึ่งเรื่องน่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเด็กท้องในวัยเรียนได้
คุณผู้ชมกระทรวงศึกษาเขาออกกฎมา
ถ้าเกิดว่านักเรียนท้องไม่ให้ไล่ออกครับ
ให้หยุดเรียนไปก่อนไปตั้งคันไปคลอดแล้วให้กลับมาเรียนใหม่ได้

ให้โอกาสเพราะที่ผ่านมาบางที่บางแห่งเนี่ยพอท้องปุ๊บไล่ออกเลย
มันก็ทำให้เป็นการเกิดปัญหาสังคม
น้องก็อับอายที่ตั้งคันในวัยเรียนนะครับ
สาระสำคัญของกฎกระทรวงฉบับนี้ก็คือว่า
สถานศึกษาระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาอาชีวศึกษา
ปวชปปศจนไปถึงปริญญาตรีสายเทคโนโลยี
หรือสายปฏิบัติการระดับอุดมศึกษา
โดยให้สถานศึกษาที่มีนักเรียนหรือนักศึกษาที่ตั้งคันในสถานศึกษา
ต้องไม่ให้นักเรียนหรือนักศึกษาออกจากสถานศึกษา
แต่เป็นการย้ายสถานศึกษาโดยอนุญาตให้นักเรียนหรือนักศึกษา
หยุดพักการเรียนระหว่างการตั้งคันและคลอดและหลังคลอดเพื่อดูแลบุตรได้ตามความเหมาะสม
และจัดการเรียนการสอนให้เกิดความยืดหยุ่นตามศักยภาพของผู้ตั้งคันอย่างต่อเนื่อง
และให้มีการเรียนการสอนเรื่องเพศวิถีศึกษาทักษะชีวิตให้เหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียนด้วย
รวมไปถึงให้คำปรึกษาเรื่องการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการตั้งคันในวัยรุ่น
กฎกระทรวงนี้มีผลบังคับใช้เมื่อพ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป
ซึ่งก็น่าจะเป็นประมาณเมษายนปีหน้าน่าจะเริ่มบังคับใช้ได้นะครับ